โดยนายวีรพงศ์สืบค้าพาณิชย์จังหวัดกาลสินประธานในพิธีเปิดเผยว่า
จังหวัดกาฬสินธุ์มีการส่งเสริมพัฒนายกระดับสินค้าเกษตรอินทรีย์
รวมถึงสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจท้องถิ่น
ใช้ตลาดชุมชนเป็นกลไกขยายช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกร
จึงร่วมกับกลุ่มเกษตรกรเกษตรอินทรีย์จัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดสินค้าเกษตรอินทรีย์

ซึ่งจะมีส่วนทั้งภาคราชการภาคเอกชนผู้ประกอบการร่วมกันจัดบูธแสดงและจำหน่ายสินค้าจำนวนมาก
จึงขอเชิญชวนให้ส่วนราชการประชาชนเลือกซื้อสินค้าปลอดภัยในงานที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม
บริเวณด้านหน้าและด้านในของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์